วันนี้นะคะถือเป็นวันครบรอบสองปีที่จักรพันธ์แก้วพรม
กลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งค่ะ
ซึ่งเจ้าโน้ตเขาก็บอกนะคะว่าตลอดเวลาที่หลุดทีมชาติไปก็ทำงานอย่างหนัก
เพื่อจะกลับมาติดทีมชาติให้ได้ติดตามได้จากรายงานค่ะ
วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือเมื่อ สอง ปีที่แล้ว
ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองคุมทีมชาติไทยเป็นนัดแรก
แพ้ให้กับเลบานอน สอง ประตูต่อ ห้า ในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือก
และนั่นคือเกมสุดท้ายของจักรพันธ์แก้วพรม
จนมาถึงทุกวันนี้ในฐานะนักเตะทีมชาติไทย
แต่การประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ขุนพลล่าสุดของทีมชาติไทยที่จะพบกับทีมชาติอิรัก
ชื่อของโน้ตจักรพันธ์แก้วพรหมกลับมามีชื่อในเกมสำคัญนัดนี้
โดยเจ้าโน้ตได้เล่าให้ฟังว่าการกลับมาติดทีมชาติไทยได้อีกครั้งในรอบ สอง ปี

นั่นมาจากผลงานในสนามและการฝึกซ้อมทำงานหนักของตน
จึงเป็นสะพานให้กลับมาสวมชุดทีมชาติไทย

ตนพร้อมเสมอเมื่อมีโอกาสได้ลงสนาม

มีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายอะไรเงี้ยก็

แต่ถ้ามีโอกาสก็ ก็คิดว่ามั่นใจว่าสามารถช่วยทีมได้ครับ
การกลับมาติดทีมชาติไทยของจักรพันธ์แก้วพรม

คาดหวังผลงานในสนาม
เพราะถือว่าเป็นนักเตะที่สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
กับต้นสังกัดบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เช่นเดียวกับคุณแม่ของเขาก็รู้สึกปลาบปลื้ม

และวงตระกูลแก้วพรมอีกครั้ง
พอไปบอกแม่ก็แม่ก็ดีใจครับ
แล้วก็ ส่วนมากแม่จะดูแต่ในทีวีนะ
ทีมชาติถ้าถ้าแข่งที่กรุงเทพอย่างเงี้ย

จากนี้จะเป็นบทพิสูจน์ใหม่อีกครั้ง

กับทีมชาติไทยได้อีกครั้งหรือไม่
มีนาคมนี้ได้รู้กัน

เรามาที่นี่เพื่อจะเข้ารอบต่อไป
แล้วก็เราหวังว่าเราจะเก็บสามแต้มกลับไปครับ เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน